ลูกตลกไม่ตกไม่ไกลต้นอย่างคุณโหนธนากรนะคะต้องบอกเลยว่านอกจากจะหน้าตาดีแล้ว
แสดงละครเก่งแล้วล่าสุดเนี่ยหลายคนเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพลังเสียงของโหนเนี่ยดีไม่แพ้กัน
ล่าสุดคุณผู้ชมขาลงทุนทุบกระปุกเลยสร้างห้องอัดเสียงเป็นของตัวเองหวังจะมีซิงเกิลด้วยค่ะ
เฮ้ยคนอะไรหล่อด้วย คนอะไรคนอะไร
นอกจากจะเอาดีทางด้านการแสดงแล้วค่ะหนุ่มอารมณ์ดีอย่างโหนธนากรเขามีดีด้านดนตรีด้วยนะ
เจ้าตัวเนี่ยทุบกระปุกลงทุนกว่า หก หลักเลยทีเดียวสร้างสตูดิโอเล็กเอาไว้ในบ้าน
ขอใช้เป็นพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะไม่ว่าจะเป็นเขียนเพลงร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีเองด้วยทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย
พร้อมได้แชร์ผลงานลงในโลกโซเชียลให้แฟนได้กดไลค์ติดตามกันด้วยค่ะ
หากว่าทางต้นสังกัดอย่างวิกหมอชิดเปิดโอกาสให้เปิดไฟเขียวให้กับโหนนะคะ
ด้วยความชอบเราเป็นคนชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีอย่างนี้
แล้วก็เลยทำห้องอัดที่บ้านโฮมสตูดิโอเล็กนะครับ
ตอนนี้ผมทำสองเพลงครับก็มียังคงจำเพลงหนึ่ง
อันนี้แฟนก็รู้จักประมาณนึงนะครับแล้วก็ล่าสุดปล่อยเพลงขอได้ไหมไป
แต่งเองครับเล่นดนตรีทำเพลง
เริ่มอัดกองอัดเบสอัดกีต้า
ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ของเราครับว่าโอเคไหม
ถ้าโอเคเราก็ยินดีที่จะไป
เด็กรุ่นใหม่เนาะไฟแรงเวลาคิดอะไรแล้วทำเลย